มาถึงเรื่องราวที่โลกออนไลน์กำลังแชร์กำลังวิภาควิจารณ์อย่างหนัก
ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้
กับที่จอดรถที่เขาจัดเอาไว้ให้เฉพาะ
ผู้หญิงก็ดีคนพิการก็ดีคนแก่คนท้องอะไรก็ดี
เหตุการณ์ต่อไปนี้มันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง

นำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปจอดในที่คนพิการ
แต่หลังจากนั้นถูกคนขับรถยนต์หรูราคาแบบหลายล้านนะครับ

เอารถเธอออกมาจอดที่ข้างนอก

ในที่ของคนจอดรถของคนพิการ
แล้วรถของคนพิการที่จอดเอาไว้แต่แรก
เข็นออกมาอยู่แบบกลางถนนอย่างนี้เห็นไหมคะ
แล้วก็จอดออกมาหน้าตาเฉยแล้วมีการเอากลวยไปวางไว้ด้วยนะ
คือรู้สึกอะไรบ้างไหมคะ
แล้วเนี่ยเธอเห็นเธอก็เลยถ่ายคลิปนี้ ไปโพสต์นะครับ
ขณะที่เห็นว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเธอเนี่ย

ที่ไปจอดรถเอาไว้สำหรับที่จอดคนพิการ

ถูกลากออกมาไว้กลางถนนอย่างที่เห็น
มันก็แพงรถคันนี้นะราคามันก็หนักทีเดียว
ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนพิการ
ขี่รถมาเที่ยวกับเพื่อนก่อนที่จะจอดในห้างนี้
ในพื้นที่ของคนพิการเพื่อไปทานข้าวและทำธุระ
แต่ว่าพอจอดสักพักจอดได้ไม่นาน
กำลังจะทำธุระอยู่นั้นเนี่ยเหลือไปเห็น
รถของเธอถูกลากออกมาจอดอยู่กลางลานจอดรถ
อย่างที่เห็นในภาพแล้วรถยนต์หรูราคาแพงคันนี้สีฟ้าเนี่ยไปจอดแทน
คนที่ลงมาจากรถเป็นคนปกติไม่ได้พิการ
แต่ใจเราไม่ทราบนะแต่ตัวเขาไม่ได้พิการ
ตัดสินใจเห็นแบบนี้แล้วก็เลยอัดคลิปซะเลยแล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์
พร้อมกับตั้งคำถามว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้

ใช่เนี่ยเป็นคำถามที่เขาตั้งไว้ว่านั่นที่จอดรถคนพิการหนูเอาไปจอดไว้
แต่การที่คุณเอารถคุณมาจอดตรงนี้แปลว่าคุณอยากพิการเหมือนหนูหรอคะ

ตอนตอนหนูหันไปอีกทีเขาก็เดินออกมาจากรถหนูก็หนูว่า ก็เลยหนูก็ไม่รู้หนูก็ไม่คิดหรอกว่าเป็นเขาดึง ก็นึก

ครับ แต่สุดท้ายเขาก็เอาไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วให้รถคันสีฟ้าจอดแล้วก็ วางไว้อย่างดีค่ะ ครับ

แล้วรถรถเราเขาก็จอดทิ้งไว้ตรงนั้น
ห้านาทีได้ค่ะแล้วหนูก็ต้องลงไปเอา

ค่ะเป็นคนไปเลื่อนเอง ก็เสียใจ
มากค่ะแล้วแบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองก็ไม่อยากให้เกิดกับคนอื่นที่เป็นคนพิการเหมือนกัน ก็เห็นใจ

แล้วอีกอย่างเขาก็ดีค่ะเขามี
ดูฐานะดีมาก เขาก็ ครับ

คือสุดท้ายน้องต้องไปเลื่อนรถน้องเอง

นะครับหลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้ไปนะครับ
แน่นอนชาวเน็ตก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์

พฤติกรรมของชายหญิงคู่นี้ในแง่ลบแหละ

คนพวกนี้ร่างกายไม่ได้พิการก็จริง
แต่เขาพิการทางด้านจิตสำนึกสาธารณะ

เขาพิการทางสมองทางจิตสำนึกความเป็นคน

คือคนก็ไปคอมเมนต์เยอะแหละนะครับแน่นอน

ทีนี้ปรากฏว่ามีการ

ก็คือเจ้าของรถที่เป็นผู้ชายและผู้หญิง

รวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เป็นคนเลื่อนรถน้องออกมาอยู่กลางถนน
แล้วก็ให้รถหรูเข้าไปจอด

เพราะมีคนเขียนว่าทำไมไม่มาขอโทษเองล่ะ

เป็นผู้ชายกับผู้หญิงที่ดูสูงวัย

ลักษณะแล้วอายุให้สามสิบก็ได้อะ
ผมว่าน่าจะสามสิบปลาย

เป็นคนสูงวัยเอากระเช้ามามอบให้น้องด้วยนะเนี่ย เห็นไหม คือดูจากทรงร่างความสูงรูปทรงคนละ ทรง ผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่ใช่ ในนี้ คือ รอพอ เขาเออ คือคนละคนกันอะ ไม่ใช่อืม นี่นี่ แต่รป ภเนี่ยเขายอมรับว่าเขาก็ผิดอะไร
ให้เหตุผลว่าเขามาถึงเนี่ยรถคันนี้มาจะจอดเขาก็เลยเอารถของน้องออกมาเพื่อให้รถคันนี้เข้า
จังหวะนั้นที่มันคาอยู่กลางถนนเพราะว่า

ก็เลยลืมรถของน้องเอาไว้ตรงกลาง อันนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออกมาขอโทษน้อง
ซึ่งทางห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็บอกว่าได้มีการตักเตือนแล้วก็มีการจัดการเรียบร้อยแล้ว
นี่คือรถหรูที่เอามาจอด แต่ประเด็นอย่างที่บอกอะค่ะ ใช่หรือเปล่า ถูกต้อง
คนขับกับคนขอโทษเนี่ยคนเดียวกันไหม อืมซึ่งทางด้านของนายจิรายุทธอภัยพัฒน์
ซึ่งเป็นรอปภเนี่ยนะฮะแล้วก็นางสาวนิ่มเขาก็มานะ
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถหรูนะเดินทางไปเอากระเช้าไปมอบ
แต่อย่างที่คุณบอกแล้วว่ามันไม่ใช่คนในคลิปอะเนี่ยเออถึงแม้จะไปขอโทษแล้วก็ตามเนี่ย
แต่กระแสมันก็ในโซเชียลมันก็ตีกลับไปเยอะแยะมากมาย
เนี่ยผู้ชายทำไมถึงแบบแก่กว่าเดิมล่ะทำไมคนตัวจริงไม่มาหรือเปล่า
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันไปส่วนรปภเขายอมรับว่าเขาเป็นคนเข็นรถน้องออกไปเอง

เขาบอกว่าเขาขอโทษเขาเสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งล่าสุดน้องแบมเองก็ไม่ติดใจแล้วล่ะ
แต่สังคมยังคงตั้งข้อสงสัยว่า

คือดูลักษณะแล้วถ้าตัวจริงไม่ออกมาก็ไม่แน่ใจนะคะว่า

ถูกต้องเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะเนี่ย
มีเงินทำไมถึงแบบหัวจิตหัวใจเป็นแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย หลายคนเนี่ยเนี่ยคอมเมนต์มาทางหน้าจอไลน์แล้วก็ใน เฟซบุ๊กไลฟ์ก็บอกว่า ใช่ครับ
ร่างกายน่ะปกติแต่จิตใจไม่รู้